ต้องเหมือนกัญชัยให้เยอะแล้วก็ต้องฮะด้วย
พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ก็หกโมงครึ่งส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเวลานิดนึง

ร่วมพูดคุยกับเราได้ส่วนใครที่อยู่ที่ไหนก็แล้ว

แล้วก็สามารถดูเราแบบออนไลน์ได้เลยนะคะ

ลูกโลกทองคำฉันก่อนเลยเหรอ?
ก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่เห็นจะมีใครพูดถึงเรื่องเดียว

ขับรถเพราะตุ๊กไลน์มันมันมัน

เก่งเกียร์อา เปล่า เปล่าเปล่า ไม่ต้อง ไม่ต้อง
พี่หนุ่มเขาตั้งไว้เขาตั้งฉายา

เราจะต้องมานั่งพูดเกือบ๑ชั่วโมง

กี้นี่ก่อนเข้ารายการปรากฏว่ามีคลิปที่เขาบอก

หน้าตาคล้ายกับ

ไม่เผื่อเผื่อบางทีแบบไม่มั่นใจไง แล้วคลิปเขา

อยู่ โอ้เห็นไหมที่เขียนอะไรลงไปเขา

เนี่ยตั้งแต่เราจัดรายการกันไลน์ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย

เล่าข่าวนี้ก่อน มาฟังข่าวแรกกันนะคะ
รางวัลลูกโลกทองคำผู้ที่ชนะไปดีคาปิโอ
ลีโอนาโด ดีคาปิโอได้นำชายจากเรื่อง Revenant

เป็นเรื่องของพรานป่าที่อาศัยอยู่ในป่า
แล้วก็ไปติดอยู่ในป่าเป็นพรานแต่ว่าไปตกทุกข์อยู่ในป่า
เป็นเรื่องที่ใช้นักแสดงน้อยแต่ว่าเรื่องนี้เข้มข้นมากนะฮะ
คู่กับบรีลาสันนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องรูม
อันนี้เราเคยได้ยินที่อยู่กับลูกชายในห้อง
แล้วก็มีผู้ร้ายจะมาเอาตัวเธอออกไปเนี่ยนะฮะ
ส่วนสาขาตลกและเพลงลูกรักทองคำเขาจะแบ่งค่ะ

นี่ลูกที่สามแต่ไม่เคยได้ออสการ์เลย
เนี่ยจะแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนอันเตอร์อะ
หนังตลกไม่เคยเข้าออสการ์ต้องแบบผอมตาย

ให้เราคิดอะไรนิดนึงใช่ไหมคนดูคนดูต้องคิดเยอะนิดนึง

หนังตลกไม่เคยติดออสการ์ไม่เคยมีใครเล่นตลกแล้วได้ ก็ไม่ได้

ส่วนเจนิเฟอร์ลอเลนส์นะคะนางไม่เบาค่ะ
ที่ได้สมทบหญิงยอดเยี่ยมสาขาเพลงและตลกเนี่ยนะคะ
เธอก็กำลังให้สัมภาษณ์อันนี้มีข่าวว่าเธอเป็นเน็บนักข่าว

นักข่าวคนหนึ่งก็เล่น
แชทเหรอ ไลน์ ไม่รู้ทำยังไง อีท่านี้ชึงชึงแล้ว

คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับมือถือเครื่องเดียวไม่ได้นะ อยู่กับความเป็นจริงหน่อย นิ่งเลย อารมณ์เหมือนตอน นักเหมือนตอนดาราสาวเราปี๊ดอะอ๋อนิ่งเลยอีแต่คนนี้ก็ เออเอองั้นถามถามถามถามเออคุณคุณคุณรู้สึกอย่างไร โอ้โฮ ในระหว่าง เออ

นางบอกว่าถ้าคุณวางมือถือลง

ฮึง ปรากฏ ว่า ปรากฏว่าไม่ให้อะคือนางเนี่ยไม่รู้ว่านักข่าวคนนี้เป็นนักข่าวต่างประเทศ แสดงว่าเขาอาจจะตอบคำถามนั้นไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่าง งี้ไหมคืออะไรอะ

Google Translate ใช่ พอมาเปิดเผยภายหลังเพราะเขาไปลงใน ไอ จี ส่วนตัวของเขา อ๋อ Translate อยู่
แล้วนางก็ทำหน้าเศร้าแล้วบอกว่าโดนเจนิเฟอร์ลอเลนด่า
จบข่าว

เขามีรางวัลให้กับทีวีด้วย

แต่ได้รางวัลน่ะ แสดงว่าไม่แสดงว่าไปเล่นนิดเดียวแล้วแบบโดดเด่นมากไง

นึกดูว่านางไปออกแค่ฉากเดียวกับคนที่นั่งเล่น

มันต่างกัน พวกเราเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยดูรางวัลลูกโลกทองคำจะสนุกกว่าดูออสการ์
อสการ์จะแบบว่ารู้สึกจะดูสูงส่งดูเป็นแบบพิธีกรเนี่ย

นี่แบรดพิษไปยืนกับไลอันกรอสซิ่ง
ตายแล้วนี่ทำไมฉันรู้จักฝรั่งเยอะจัง
พี่ ค่ะเพราะพี่ไม่ต้องถามทำไมพี่รู้จักฝรั่ง

พี่ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้พี่ติดพี่ติดหนังอินเดีย เมื่อวานนี้ก็มีคนเมื่อวานนี้ก็มีคนเมาเรื่องไส้กรอกเยอรมันอยู่ว่าพี่คงชอบกิน ก็ไส้กรอกเยอรมันก็เนี่ยเขาพูดอยู่เมื่อวาน เป็นสาวเป็นนางพูดไส้กรอกเยอรมัน
พี่หนุ่มก็พูด กัญชัยนี่ชอบคิดอะไร กัญชัยชอบกัดคนลับหลัง
พี่โดนทั้งคู่แหละ ชื่อกัญชัยไม่รู้เหรอว่าแปลว่าอะไร น้องแหวงใครเผลอปุ๊บแหวงปั๊บไง ถูก มันแหวงตลอด ชื่ออะไร อ๋ออย่าลุกออกไปจากที่ ใครไม่มานี่งาน จริงเหรอ อ๋อเดี๋ยว
หนูเคยตีกันแล้วหนูขับรถไปด่าเป็นไรโลกแว้งเหรอทำไม
ขาดความอบอุ่นมาจากไหนเหรอฮะ เออแหวงแหวงช่วงเผลอไม่ได้ไง แหวงกัด วันเด็กเขาเขาเปิดไอจีให้ดู พี่เห็นแล้วใช่ไหม ก็อุบาท
ถ่ายแล้วช่วงฉันทีเผลอไงนึกออกป่ะ
คือเอาเวลาเนี่ยไปค้นหาว่าลูกจะต้องเรียนที่ไหนอีกแป๊บนึงเนี่ยลูกจะต้องเข้าเนอร์เซอรี่ไม่
ใช่ไปหาสมุดรุ่นฉันตั้งแต่สมัยเมื่อ เฮ้ย ใช่ฉันดู นี่คุณมดดำว่าเขาไม่ได้หรอกนะ ลูกเขา

เลยหน้านิ่งตลอด แม่อยู่มาอยู่น่ารัก
จะตายก็พูดออกมาได้นินทาลูกทุกวัน
ในไอจีเพราะฉะนั้นพวกเราไม่เหลือ ไม่แปลก โชคดีที่ได้เมีย
ดีรู้ไหม เมียเขาอุ้มตลอดนี่ก็จะเผลอวิ่งหนีเมียตลอดเลยอะ จริง เออ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาแก้ข่าวเอาอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งเดี๋ยวมีปัญหาอันนี้พี่ไม่ได้พูด สถาบัน ครอบครัวอีก เดี๋ยวเครียดอีก
ต้องแก้ข่าวนะเอามาอีกหนึ่งข่าววันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐ
เลยนะคะ น้องแนทอนิพรก็วันนี้ สวมชุดประจำชาติตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เห็น

คว้ารางวัลชนะเลิศรางวัลชุดประจำชาติ

Thailand ค่ะ เธอเป็นคนที่ใส่ชุดนี้แล้วทะมัดทะแมงสนุกสนานนะ เธอถ้าเป็นฉันนะ ต้องเหมือนจริง ๆ นี่นี่ขนาด ไปเดินดูสิเห็นไหม ไปเดินใน ห้างนางเป็นนางแบบมา ก่อนไง
ขาเขาจะยาวเห็นไหม ดูตอนประกวดอะท่าเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟไม่ไม่จับจับอ่า นางเป็นนางแบบมาก่อน
จริง ใช่ วิกตอเรียซีเคร็ตเรียก
เรื่องพ่อแม่เขาก็บอกว่าขอร้องนะอย่าถามเลยเพราะว่าแม่กับพ่อ
เลิกกันมาแล้ว ยี่สิบ ปีแล้ว

พ่อเพราะว่าน้องเพิ่งอายุยี่สิบถูกต้องไหม

ให้รางวัลกับคนที่ออกแบบจริง

นี่คือชื่อคุณหิรันกฤษ
พัชรพิบูลกูลผู้ออกแบบชุดตุ๊กไทยแลนด์นี่แหละค่ะ
วันนี้ก็ที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะ
คุณแดงสุรางเปรมปรีก็มอบรางวัลให้

โอ้โหพี่เป็นอาจารย์ที่มีความความ

เวลาแกรมมี่หรือเวลาอะไรอย่างนี้จะทำคอนเสิร์ตทีนึง
คือเขาจะอยู่ ประมาณพี่ผักกาดอะ
เขาก็จะมีความล้ำแต่ด้วยความเขาจะมีความล้ำที่เป็นอาจารย์
แบบแตะถึงนิดนึงอะไรเข้าใจอะไร
ไม่มีใครจะลืมชุดนี้ได้อีกต่อไปแล้ว

มันได้จารึกลงไปในประวัติศาสตร์การประกวด

ก่อนที่จะได้รางวัลโดนไปเยอะเหมือนกันเพราะคนก็
ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะอาจารย์

จะแอปใส่ในรายการบ้าง เขาบอกว่าไม่ได้

อย่าไปทำอย่าเอาไปให้ที่ไหนก่อน อย่าทำอีก

ชุดเนี้ยพี่มันไม่ได้ ผลิต ไม่ใช่หยิบจากนู่นจากนี่มาประกอบกันตั้งบล็อกขึ้นมา มันต้องหล่อขึ้นมา ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ชุดของเขาเนี่ย

เพราะฉะนั้นจะต้องวัสดุอะไรก็ได้ที่มันจะต้องมาอแดปอีก

แล้วก็จะต้องทำยังไงให้แบบว่ามันเป็นอาร์ตมันเป็นศิลปะ

ไม่ง่ายนะเขาใช้ความรู้ที่เขาเป็นอาจารย์สอนสอนแฟชั่นดีไซน์มาทำ
พี่ถึงได้ถามว่าอาจารย์ต้องมีความรู้เรื่องวิศวกรรมศาสตร์ด้วย

ในไลน์บอกว่าตกลงรายการนี้มีพิธีกรกี่คนคะ

มีห้าคนนะคะแต่เราก็จะสลับกันไปมา
ให้คุณนายม้าไปกินน้ำตาลหน่อย
ช่วงนี้นางขาดน้ำตาลเดี๋ยวขึ้นลง
ลงขึ้นขึ้นลงลง อ๋อ

โอ้ยไปวิภาควิจารณ์ชื่นชม
พี่ม้าชื่นชมอย่างเดียวชื่นชมน้องแน็ตอย่างเดียวเลยวันนี้
แต่ความฝันอยากเห็นนางเนาะถามว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุด

พี่สาวอยากจะมีบ้านที่กรุงเทพกับเขาบ้างพี่

แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์แม่ก็จะให้ออกมาขายของตลาด

ตกลงเป็นซอยซอยนี้เพราะ

ที่จริงอยากจะให้แต่กลัวว่าข่าวมันจะล้า

จะได้รู้ว่าเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวเขาโทรศัพท์เป็นแล้วนะออนภา
พี่ม้าคัดค้านไหมพี่ม้าเขาก็แบบ
เป็นอีกมุมนึงคือเขามีมุมแบบอย่านะอย่านะเรื่องนี้ฉันไม่นี่ไม่มีพี่ม้าเขาเป็นแนวนี้
เป็นเป็นคุณออนให้คุณพูด

มันมีแต่หินมันมีแต่รูอยู่บนดาว
ก็ปล่อยให้นางกินผักกินย่าต่อไปแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะ
ณวันนี้พ่อ ฮิลลารีคลิน ตันเขาบอกเลยว่าถ้าสมมติเขาได้ เดี๋ยวสิ
เขาจะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากรู้
มนุษย์ต่าง ดาวเป็นยังไง Area ห้าสิบเอ็ด ยูเอฟ โอ แต่อันนี้สิเด็ดกว่าArea fifty-one นะนะ โอ้เราก็อยากรู้มากเลยนะจริง
อันนี้คือคือเมื่อวานนี้ดรเทพนมเมืองแมนเนี่ย
เขาพูดเลยว่าในระหว่างที่มีคนมาถามเขาเรื่องมนุษย์ต่างดาว
เขาก็เลยต่อสายโทรศัพท์เลยจ้ะ

Agentство Катарина Антонина.
ให้ดีนะฮะ
เพราะว่าเบอร์อาจจะหวยออกก็ได้เพราะนั่นคือเบอร์มนุษย์ต่างดาว
ไม่ติด พี่เหมียวเมื่อกี้แปลได้ใช่ไหมคะ?

โถหนูนึกว่าแบบเขียนใหญ่เลยอะแปลแน่เลย
เหมียวแปลออกมนุษย์ต่างดาวอะไรแบบนี้

คือมีคนคนหนึ่ง เป็น ผู้หญิงอืม
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงที่จะต้องมาคอยแปลภาษามนุษย์ต่างดาวนี่แหละ

เหมือนคำพูดนี้แล้วแปลอีกทีนึง
เคยคุยกับดรเทพนมเคยสัมภาษณ์เขาบอก
มันออกมาเอง แล้ว คือไปไม่ถูก แล้วคืออะไร ฮะ อาจารย์แปลไหม คำนั้นคำที่ อาจารย์บอกกรุณาฟัง
ซึ่ง แปลมาได้ คร่าวๆเนี่ย คำถามแรก อ้าวแล้วเรา ฟังไม่ออก ว่า

รู้อะ อันนี้พี่สงสัย
งง แล้วก็

อันแรกเป็นแบบว่า ยินดีที่ได้รู้จัก อืม
เขาบอกยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเพราะเมื่อวานเนี้ย
มีการภายในงานวิทยาศาสตร์ทางจิตนานาชาติฮะ

เดี๋ยวแป๊บนึง

เมื่อวานพยายามไปนั่งอ่าน

ถ้าไม่เชื่อนะก็จะอยู่แทรกนี้เลยว่าไม่จริง

ในระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่นั้นน่ะ
ยานบินมาแล้ว

ดู เอามามา ก็จะมี
แสงจ้าจ้า

ไม่ได้อะ ไม่ได้ค่ะ

ในห้องได้ป่ะ
ตัวพาราซิทาวนั้นเขาจะไปตรงไหนก็ได้เพียงแต่ว่า ผู้ที่สัมผัสได้คือผู้ที่ขนลุกอะค่ะพี่แดง

ขนลุกค่ะ และ

ขนลุกแล้ว จิตจิตคนนั้นน่ะ
ว่าเห็นนะ มีบางคนก็บอก

ก็คือคือแสดงว่าใกล้ใกล้ตัวเขาแต่ว่าจิตเขายังไม่นิ่งพอลองหลับตาอธิษฐานอาจจะเห็นใน อ่าฮะ ก็ข้าง

ไม่จริง

คุณ มีจริงเหรอ?

เฮ้ยคนก็แอบไปดูคนพ

ดาวเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว นั่น

มันมีมากมายเมื่อก่อนเราคิดว่าจะมีแต่สุริยจักรวาล
แต่จริงแล้วมันมีอีกมากมายซึ่งแบบเป็นอสงไขยซึ่งเราไม่รู้
ซึ่งเขาอาจจะเจริญก่อนเรา
แล้วก็ล่มสลายไปแล้วกลายเป็นฝุ่นผงไม่รู้ไง
คือเราเนี่ยยังไปดาวอังคารได้เลยเรายังไปดาวพฤหัสได้เลย
เรายังส่องไปถึงพระอาทิตย์ได้เลยแล้วจะเห็นจุดดับในดวงอาทิตย์ได้เลย

เพราะฉะนั้นเรายังไปตีไปเลยไม่ได้หรอก
มันมีผลทั้งโลกเพราะอเมริกาออกมาพูดถูกต้องไหมครับ
ผู้สมัครประธานาธิบดีคือบุคคลหมายเลขหนึ่งของโลก

แล้วคุณคิดว่าเขาจะเอาชื่อเสียงของเขาเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้เหรอ

แต่เมื่อวานนี้เห็นผู้หญิงคนที่เมื่อกี้คุณถามว่าเขายืนขึ้นมาทำไม

เนี่ยการสัมมนาเนี่ยเป็นการสะกดจิตหมู่หรือเปล่า

เหมือนเหมือนคุณกำลังมอมเมากำลังสะกดจิตแบบว่า

มีการตัดบทแล้วตัดถามหลังใหม่

แต่ก็ ถามว่า

อันนี้ส่วนตัวนะหนูคุยได้จริงเหรอ?

ซะมากกว่าถ้าอันนี้แบบนี้ของเรานะ
พี่เหมียวเอาผมหน้าม้าขึ้นหน่อยออม

ค่ะนี่ไงคะ ไปปิดเบรกให้พี่เหมียวทำผมใหม่นิดนึงนะครับ

ที่เที่ยวเนื้อหอมติดอันดับที่น่าค้นหา